มาดูคุณเชียร์ที่คำพรกันดีกว่านะคะ
วันก่อนเจอที่บันเทิงไทยรัฐของเรานี่แหละค่ะ

ตอนนี้โดนแคนเซิลงานไปสามงาน

ที่สำคัญจะจัดทริป

อ้าวแล้ว เดือนหน้านี่เองปรากฏว่า

ใช่เพราะว่าโควิดสิบเก้าคุณผู้ชม

เธอจะรู้สึกยังไงบ้างไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ

จะพาลูกค้าไปเที่ยว
ที่อังกฤษค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็

ขอเลื่อนทริปอยู่ค่าความเสียหาย

ยอมเสียกันไป ฉะนั้นแล้วใครที่รู้ตัวว่ามีความเสี่ยง ช่วงนี้อาจจะงดในการ
ออกสู่ที่สาธารณะไว้ก่อนละกัน ก็ฝากทุกคนช่วยกันดูแลตัวเองเพื่อให้ได้ผลดีที่สุดต่อสังคมด้วย นี่จะเล่าให้ฟังนะคะ ตอน ที่มาไทยรัฐของเราเนี่ย อืม
แฟนคลับมาเขายังต้องห้
แบบเซลฟี่เลยนะขอร้องนิดนึงนะ

พี่น้องประชาชนถ้าเจอดาราที่ไหนเนี่ย
ต้องพักกันก่อนนะการใกล้ชิดกันโดยไม่จำเป็น